คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ต้องไม่ประมาทกาดก็อย่าเพิ่งตกนะครับ
แม้ว่าหลายพื้นที่เขาอาจจะเริ่มผ่อนคลายกันแล้ว
ในกิจกรรมกิจการและก็สารประกอบการต่างบ้างนะครับ
แต่ทีนี้ก็ต้องฟังคำสั่งของแต่ละจังหวัดให้ดีด้วยนะฮะ
ส่วนยอดผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่วันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องรอนะ
ทางสบคจะแถลงออกมายอดเท่าไหร่อย่างไรนะครับ
แต่ที่แน่เราย้อนไปดูยอดเมื่อวานกันซะหน่อยนะฮะ
ย่อเมื่อวานประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออภัย ยี่สิบสอง สิเนาะ
เมื่อวานนี้ใช่ไหมยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะ
เมื่อวานนี้ที่คุณหมอทวีสินยังทำหน้าที่แถลงอยู่นะ
ต้องบอกแบบนี้คุณหมอทวีสินยังทำหน้าที่แถลงเมื่อวานนี้อยู่นะครับ
ก็แถลงว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สามร้อยเก้า ราย
เป็นติดเชื้อในประเทศ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
แล้วก็เดินทางจากต่างประเทศเข้าสารที่กักกันของรัฐสิบสองราย
อดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่ ราย

แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตสะสมก็ยังคงอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด รายนะครับ
แต่ทีนี้ตั้งแต่ต้นการแถลงของเมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินได้พูดแบบนี้
แล้วมันมีผลโยงใยอย่างไรกับทางสบค
เพราะว่าการแถลงข่าวของสบค.

และทีนี้พิธีกรที่มาทำหน้าที่
ในการที่จะโยนคำถามให้กับคุณหมอ
ส่งต่อให้คุณหมอทวีสินได้ชี้แจงได้รายงานยอดผู้ติดเชื้อ
ก็เป็นพิธีกรและผู้ประกาศข่าว

คุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับพิธีกรที่ทำหน้าที่ประจำ
อย่างคุณปาวีนาฟักทองเป็นพิธีกรผู้หญิง

และดังนั้นคุณปาวีนาฟักทองพิธีกรประจำการแถลงของสบค
ก็ถือว่าเป็นผู้ใกล้ชิดผู้ประกาศชายคนนี้

พอไปทำงานที่สบคก็เป็นผู้ใกล้ชิดกับคุณหมอทวีสินและคนอื่น

ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าสบคก็ยังไม่รอดโควิดบุกเนี่ยนะครับ
ก็ตัวคุณหมอทวีสินเองนะครับ
ก็ได้ทำการตรวจหาเชื้อทันที
รวมถึงในส่วนของพิธีกรท่านอื่นนะฮะ
คุณหมอทวีสินเองถือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำนะ
หลังการแถลงข่าวเมื่อวานี้ไปตรวจหาเชื้อ

นำรถชีวนิรภัยพระราชทาน

บอกว่าประสบการณ์ในการตรวจหาเชื้อครั้งแรกเหมือนกันนะ ค่ะ

เหตุที่ต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ
ก็เพราะว่ามีข่าวของผู้ประกาศ ข่าวชาย
ก็ทำให้ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ
ก็คือผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศนะครับ
ซึ่งก็เป็นผู้ที่มาช่วยผมในตอนเช้าที่ทำเนียบ ตรงนี้นะครับ
ต้องไปตรวจ เรื่องของสารคัดหลั่งนะครับ

เดี๋ยวผมเองก็ในฐานะของผู้สัมผัส

ในตามความหมายของทางด้านนี้ก็คือเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำ

ผมก็จะทำในตัวเองที่จะขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
ก็จะไปตรวจตัวเองแล้วก็บ่ายนี้ก็จะควอรันทีนตัวเองไปก่อนนะครับ
ซึ่งถ้าผลของน้องๆออกมาแล้วถ้าเขาไม่ติดเชื้อไม่อะไรทั้งหลายเนี่ย
ก็จะได้ คงจะได้พิจารณาวิธีการที่จะดูแลนะครับตัวเองอะไรยังไงอีกทีหนึ่งนะครับ
พอทำหน้าที่โฆษกสบคเสร็จนะฮะก็มาตรวจหาเชื้อนะคุณนะ
แล้วก็เผยประสบการณ์เหมือนครั้งแรกเหมือนกันในการตรวจหาเชื้อ

คลิปอะไรเหล่านี้ไว้เองนะครับในเพจหมอทวีสินด้วยนะครับ
แล้วก็คุณหมอก็เผยผลออกมานะฮะว่าทั้งคุณหมอเองแล้วก็คุณปวีนาพิธีกรของสบคเนี่ยนะฮะ
รวมถึงเจ้าหน้าที่สอบคออีกสามคนถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำอยู่ในวงที่สอง
แล้วคุณหมอบอกอยู่ในวงที่สองมีผลเป็นลบทั้งหมดนะครับ
ให้ทีมนางสาวไทยผู้ช่วยโฆษกทั้งสองแสดงฝีมือไปก่อนนะฮะ
วันนี้ก็คงต้องเป็นหมอเบิร์ตแพทย์หญิงอภิษมัยศรีรังสรรค์นะครับใช่ไหม ที่ต้องทำหน้าที่เนาะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยคุณหมอเขาก็วงให้เห็นเลยนะว่าคำว่าวงที่สองเนี่ยคือทีมโฆษกสบคอยู่ตรงนี้
เนื่องจากว่าสีแดงนั้นเป็นผู้ติดเชื้อหลังจากนั้นก็คือจะมีคนที่ไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ
แต่ว่าทางทีมโฆษกสบคเนี่ยถืออยู่ในวงรอบที่สอง เออนะครับ
ก็บอกว่าผู้ติดเชื้อคนนี้ ตอนนี้มีหนึ่งคนนะครับก็คือนายสกรกฎยอดชัยนะฮะเป็นข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์และมีหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวค่ำของสถานีนะครับ
ซึ่งนายสกรกฎก็เพิ่งทราบผลว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม
แต่ทีนี้นะฮะก็มีผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูงเนี่ยประมาณ สามสิบ คน แล้วก็ตอนนี้ก็ต้องดูวงว่ามีใครสัมผัสใกล้ชิดเป็นวงนอกอีกนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสี่ยงกลางหรือว่าเสี่ยงต่ำนะครับ
ก็ให้ทำการตรวจหาเชื้อทั้งหมดแล้วนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้เขามีการเปิดเผยไทม์ไลน์ของผู้ประกาศรายนี้ด้วยนะครับ
มกราคมคือไปรับประทานอาหารเย็นกับเพื่อนที่ร้านย่านราชประสงค์

อกนั้นก็ทำงานอ่านข่าวค่ำ
ส่วนใหญ่ก็ที่ประจำแต่จะมีวันนั้น

แล้วก็เขามีการโพสต์ด้วยบอกว่ากรณีที่มีข่าวช่างแต่งหน้าของช่อง
ไปแต่งหน้าให้คุณมะตูมเนี่ยได้รับแจ้งจากตัวช่างเองนะ
ว่าช่างไปตรวจร่างกายตั้งแต่ทราบข่าวคุณมะตูมแล้ว

แต่ทีนี้ก็ต้องดูเรื่องของการไปรับประทานอาหารเนี่ยค่ะ
ใช่นะครับก็ต้องย้อนดูไทม์ไลน์
แล้วก็วันนี้สำหรับผู้ติดเชื้อรายอื่น

ไทม์ไลน์ของผู้ประกาศข่าวท่านนี้อีกด้วยนะฮะ
ขณะที่อาการป่วยล่าสุดของดีเจมะตูมนะครับ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้วีดีโอคอลสัมภาษณ์กับดีเจมะตูม
พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ตูมก็บอกว่าสภาพจิตใจตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับนะครับ
เพราะนึกถึงผลกระทบที่คนอื่นต้องโดนไปด้วย
แล้วก็ต้องขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนดาราที่ส่งมาให้
ส่วนอาการอื่นคือถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีไข้นะ

จมูกก็ยังรับกลิ่นได้
ลิ้นก็ยังรับรสได้เอ็กซาเรย์ปอดไปเมื่อวานนะฮะ

แต่บางจังหวะมะตูมบอกว่าตื่นมาเจ็บหน้าอกบ้างเล็กน้อย

ที่วีดีโอคอลคุยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะฮะ
วันนี้นะฮะตื่นมาก็ทุกอย่างปกติ
ไข้ปกติความดันปกติ

ส้มหรืออะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันรสชาติปกติเลยครับ
จมูกก็คือได้กลิ่นปกติการรับรสทุกอย่างปกติเลยครับ

ซึ่งเขายกเครื่องสแกนมาไว้ตรงนี้เลยบนเตียงเลย
ก็คือแบบไม่ต้องเดินทางออกไปไหน
คือตูมเข้ามาโดนขังไว้ในห้องอย่างเดียว
เพื่อดูว่ามีอาการอะไรแทรกซ้อนขึ้นมาไหม
หรือว่าจะมีไข้ขึ้นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ถ้าไม่มีก็คือจะมีการตรวจ

ถ้าเกิดไม่เจอก็สามารถกลับบ้านได้
ขอโทษสังคมนะครับว่า
จริงในช่วงนี้มันไม่ควรที่จะมีภาพอะไรแบบนี้ออกมาเลยด้วยซ้ำนะครับ
ก็ขอน้องรับผิดไว้อันนี้คือไม่เถียงเลยครับ

คือพี่ลิเดียนี่โทรมาแบบแบบ

ก็คือพยายามจะบอกว่าอย่าแพนิคแล้ว

เพราะว่าเขาไอซียูเลยเขาลงปอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาบอกว่าตูมอย่างตูมนี่คือแบบออกกำลังกายอยู่แล้ว

จริงพี่อ้ำนี่เป็นคนที่แบบ
ห่วงตั้งแต่ผลยังไม่ออกด้วยซ้ำขอบคุณแฟนๆไทยรัฐนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา ไม่มีกิจกรรมอะไรทำเลยพี่แจ๊กกะลีนหนูก็เปิดไทยรัฐทั้งวันเลยอะหนูดูข่าว นะครับก็เป็นการให้สัมภาษณ์
ของดีเจมะตูมนะฮะขณะที่ทางกรุงเทพมนาคม
รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับพลตำรวจโทโสพลพิสุทธิวงศ์ในฐานะผู้อำนวยการสบคกรุงเทพมหานคร

คลายแต่หากท่านยังประมาทแล้วก็ไม่ทำตามมาตรฐานของสาธารณสุขนะครับ

บอกว่าสำนักอนามัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็สวอปผู้สัมผัสเสี่ยงสูงแล้วทุกราย
ผลนะฮะพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม ห้า ราย
อีกทั้งเจ้าหน้าที่ได้ติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูง

และเป็นกังวลต่อเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น

เดี๋ยวห้ารายนี้ก็คงเป็นยอดที่อยู่ในการรายงานของสบควันนี้แหละนะฮะ